เอาไปที่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันนี้เขาห้ามอะไรบ้าง
ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือห้ามสูบบุหรี่
เดี๋ยวกลัวมันจะมีประกายไฟใช่ไหม

ลูกไฟกูหายไป เอ้า ลูกไฟกูหายไป
ผู้จัดการเห็นยังอะ ผู้จัดการปั๊มเห็นยัง

คือเตะบอลกันแล้วก็จุดไฟใส่ลูกบอล
แต่ว่ามันใกล้หัวจ่ายไงน้องเอ้ย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันนี้นะครับ

ก็ทำงานซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับที่ปรากฏในคลิปแหละ
คำรณปุระกระโทกอายุยี่สิบสามปี
คนที่เตะบอลในคลิปน่ะเล่าบอกว่า
ไอ้คลิปนั้นเป็นการทำคอนเทนต์พี่นะครับ

ซึ่งยอดไลค์ก็แม่ไม่ได้เยอะอะไรหรอกพี่

และมียอดแชร์มากกว่า สามพัน แชร์นะครับ
ซึ่งขณะนี้ยืนยันว่านะครับเขาได้เอาแอลกอฮอล์เนี่ยมาฉีดที่ลูกฟุตบอล
แล้วจุดไฟแล้วเตะออกไปซึ่งนะครับ จากจุดที่เตะมันห่างจากหัวจ่าย
เหรออ้าวไม่เป็นไรห่างก็ห่างเขาคิดว่าไม่น่าจะเกิดปัญหาหรอก
แล้วก็ได้คิดวิเคราะห์แล้วว่านี่คิดวิเคราะห์ด้วยนะ
หากเกิดปัญหาก็รับผิดชอบไหวนั่นแล้วจุดที่เขาเตะเนี่ย
แล้วก็ห่างจากหัวใจแน่นอนคิดว่าไม่น่าจะเกิดอันตรายหรอก
หลังจากเห็นยอดแชร์ก็ตกใจแล้วก็เลยลบคลิปนะฝากขอโทษสังคมด้วย
ถ้าเกิดเป็นน้ำมันอะถ้าเราเทใส่บอลนะเราจุดบอลมันจะไหม้เลย ไหม้ติดไม่มีวันดับ ถ้าเป็น แอลกอฮอล์เราเทใส่เราเตะทีเดียวมันจะดับบึ้บไปเลย คือถ้าเกิดผมเอาน้ำมันมาเทแล้วผมเตะเล่นอะคือมันทำให้เสียหายอย่างทางปั๊มครับ ใช่ครับ ยืนยันว่าคลิปอะผมลงไปสามเดือนกว่าแล้วครับอืม อืม อืมอืม อันนี้เราก็คือยืนยันว่าคลิป
ผมเข้ากระดึกแล้วผมก็ไม่มีอะไรทำกันรถไม่เข้า
ก็เลยมาเล่นเตะบอลแล้วคราวนี้เขาบอกลองแอลกอฮอล์เทใส่ดูไหม
มีพี่ผมผมมีอยู่สามคน แล้วน้องผมก็เอาแอลกอฮอล์มาเทใส่

บอกตรงนี้ว่าถ้าเกิดผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่าทำให้สังคมไม่พอใจก็ขอโทษด้วยครับ
คำลนเขาก็ยังบอกว่าเจ้าของปั๊มยังไม่ทราบหรอก
ยังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดความเสียหาย